เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านดงเหนืออำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินค่ะ
เราส่งคุณตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุณติเล่าให้ฟังนะโอ้โห
พอเข้าไปที่หมู่บ้านเนี่ยนะเห็นสายสินตั้งแต่หน้าหมู่บ้านเลย
มีประหลัดขิกไม้ใหญ่มากนะสี่ทิศหน้าหมู่บ้าน
แล้วก็บ้านทุกหลังมีเสื้อสีแดงแขวนอยู่
คือคนในหมู่บ้านนี้ค่ะเขาบอกว่ามีผู้ชายเสียชีวิตไล่เลี่ยกันถึงสามคน ครับ
ก็เลยคาดว่าเป็นผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน
เขาก็เลยแก้เคล็ดด้วยวิธีเหล่านี้ค่ะจะมีสายสินมาล้อมเอาไว้เลยนะ
แล้วก็จะมีเสื้อสีแดงผ้าสีแดงมาแขวนเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้
บางบ้านก็จะเขียนว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
ใช่เนี่ยค่ะ ใช่เป็นความเชื่อค่ะ ก็เป็นความเชื่อนะ
หลายพื้นที่เขาก็ทำแบบนี้เวลาเขาเชื่อว่าเออมีผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปหมู่บ้านดงเหนือ
แล้วก็ไปที่วัดโพชัยดงเหนือวันนี้ที่วัดเนี่ยมีชาวบ้านประมาณสองร้อยคนค่ะ
นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีกรรมทำบุญล้างบ้านปัดเป่าวิญญาณผีแม่ม่าย
แต่ละคนนะคะก็เอาหอยชนิดต่างเอาดินเอาก้อนกรวดอาหารเครื่องเส้นไหว้
มาให้พระสงฆ์สวดเจริญพิธีจุดเทียนทำน้ำมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้กับชาวบ้าน
ชั่วโมงกว่านะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามนางพิมพาพลขำ
พิมพาคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นน้องสาวของนายวัฒนาแสงเพชร
นายวัฒนาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อแปดมกราคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วนายวัฒนาคนนี้อยู่คนเดียวชอบดื่มเหล้าวันเกิดเรื่องไปดื่มเหล้า
ในงานศพของคนในหมู่บ้านแล้วก็นอนอยู่ในงานศพ
พอมีคนไปเรียกมีคนไปปลุกไม่รู้สึกตัวนำส่งโรงพยาบาล
อ้าวเสียชีวิต เนี่ยเธอบอกว่าอยู่ดีก็เสียชีวิตอะ อืม
ไม่มีที่มาที่ไปปกติก็แข็งแรงดี
ดื่มเหล้าแล้วหลับไปอ้าวตายไปได้ยังไง
เธอก็เลยเชื่อว่าวิญญาณผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไปอะค่ะ เขาว่าเส้นโลหิตแตกอะ แล้วแล้วเรื่องผีแม่ม่ายนะ ก็มีส่วนค่ะ เพราะว่าทุกคนที่บ้านเนี่ยเขาเขาว่าเขาฝัน
ว่ามีผู้หญิงใส่ชุดภูไทยนี่แหละค่ะจะมามามาดูมาที่ช่างที่มาทำบ้านนะคะเขามาจากร้อยเอ็ดนะคะเขามามาดูมาดูก็เลยว่าเอ้าชะโงกหน้ามา
ว่ามันไม่ใช่คนบ้านเราแล้วเขาก็ไปนะคะแล้วมีอีกคนนึงที่นอนอยู่ที่อู่นะคะนอนนอนที่เปย์นะคะ
ก็แกก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันบอกว่ามีผู้หญิงมาชะโงกหน้าใส่
แกก็สะดุ้งสะดุ้งแล้วก็วิ่งเข้าไปหาเมียแกนะคะ
วิ่งเข้าไปหาเมียแกแล้วแกเมียแกก็ท่องเปิดกำลังเปิดธรรมะอะไรฟังอยู่นะคะ
ก็ส่งโรงพยาบาลก็บอกว่าเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ
แต่พี่ชายเขาไม่ได้ฟื้นก็เลยไม่ได้ถามเขาว่าเขาเป็นอะไรนะคะ
คือแกก็เสียชีวิตไปเลยนะแม่ค่ะ
แต่คนที่ฟื้นคืนมาคือสองคนเขาบอกว่าเขาเจอแบบนี้
ส่วนนางใบลานทิพย์เสนาก็บอกว่าลูกชายเธอเสียชีวิตเมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็รู้ว่ามีโรคประจำตัวแต่ไม่ได้ไปรักษา

ก่อนเสียชีวิตลูกชายออกไปจับหนูนาแล้วก็นอนกลางวัน

เธอก็เลยไม่เชื่อว่าลูกชายเสียชีวิตเพราะวิญญาณผีแม่ม่ายมาเอาไป
ส่วนพิธีกรรมที่มาเพราะเพื่อนชวนก็มาร่วมพิธีเพื่อความสบายใจแล้วค่ะ
ครับ แม่คิดว่าเกี่ยวกับผีแม่ไม้ไหมจ๊ะ แม่คิดว่ามันเป็นโรคของมัน มีเกี้ยวกับผีแม่ไม้ โรค ไม่เกี่ยว
มันพักผ่อนน้อยพักผ่อนมีเพียงพอ มันเคยนอนดึกตลอด
เรามีความเชื่อเรื่องผีแม่ม่ายไหมล่ะ แม่จะมีซื้อแม่
แม่ไม่เชื่อแล้วแม่ แต่แม่มาอยู่ในพิธี มู่มู่ถ้าพระทำก็เลยมาลงมา

ชาวบ้านก็นำสิ่งของที่มาร่วมพิธีกลับบ้าน
ก็นำหอยที่ไปร่วมพิธีค่ะเขาก็จะร้อยเป็นพวงไปแขวนไว้หน้าบ้าน
ส่วนก้อนกรวดก็จะเอาไปโปรยไว้รอบบ้าน
แล้วก็โปรยไว้ที่หลังคาบ้านตามความเชื่อนะคะ
เขาบอกว่าจะทำให้วิญญาณผีแม่ม่าย
ไม่กล้ามาเอาชีวิตผู้ชายในบ้านหลังนั้น

ก็อยากจะให้พิธีในวันนี้ค่ะ

เพราะว่าพิธีการดังกล่าวจะทำให้วิญญาณผีแม่ม่าย
มาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านอีก
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชายในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันนะคะ
ก็มีคนที่อ้างว่ามีสัมผัสพิเศษ
เขาบอกว่าจริงแล้วจะมีผู้ชายในหมู่บ้านตายเนี่ยเจ็ดคนนะ

เขาก็บอกว่าก็มีคนได้ยินแบบนี้เหมือนกันนะชาวบ้าน
อย่างนายชำนาญเขาก็บอกว่าได้ยินแบบนี้เหมือนกัน
เขาก็เลยเอาพระเครื่องมาแขวนมาคล้องคอแล้วก็ทาเล็บสีแดง

ใช่ ผีแม่ม่ายจะไม่ได้มาเอาผู้ชายไป
แล้วนายชำนาญคนนี้นะบอกว่าเขาเคยเกือบถูกผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไปนะ

จนทำให้เขากลัวมากเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังหน่อย
ผมไม่เคยเห็นแต่ว่าแต่ว่าเคยเป็นแค่นั้นครับ
เป็นนามืดครับเป็นล่มล่มล่มลงนี่แหละครับ
มองนี่แหละครับทับสังกะสีเลือดจมูกออกครับ เลือดดังออก
ย่านที่ใหม่แหละครับ พวกกัน พวกเป็นวิญญาณพวกเป็นมนต์เป็นอย่างนี้แหละครับ
เจอครับ พ่อตัวพ่อตัวพ่อครับผม พ่อไม่ เขาตายไปนะ ผมไม่เจอครับแต่ว่า แต่ญาติ ผมแล้วอย่างนี้เราพ่อจะป้องกันยังไงครับผม มีเครื่องรางของขลังอะไรไหมครับพ่อ ครับ มีตะพะนะครับ ครับ
มีพระองค์พระยังมีสอยแขนข้อเลย
ได้มีการทาเล็บดงเล็บแดงไหมพ่อ ทา มีตัวนี้แหละ ทาอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่มีสีทาครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุยกับคนที่คนในหมู่บ้านบอกว่าเขาเคยรอดตายจากการถูกวิญญาณผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตนะ
แต่ติบอกว่าพยายามตามหาแต่ไม่เจอแต่ทีนี้มีคำชี้แจงทางการแพทย์นะคะเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตในหมู่บ้านนี้
นายแพทย์ประวิทย์ศรีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อำเภอกุชินาราย
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่จิตเวทเขาบอกว่าเขาลงพื้นที่ไปเลย
ไปให้ความรู้กับชาวบ้านไปให้กำลังใจกับชาวบ้านแล้วก็ออกมาชี้แจงว่า
ผู้ชายในหมู่บ้านที่เสียชีวิตไปเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
รายแรกอายุห้าสิบเก้าปี เสียชีวิตเมื่อวันที่สองมกราคมปีนี้นะคะ อ่า
ไม่มีโรคประจำตัวมีแผลที่มือเพราะว่าแผลนี้มาจากน้ำกรดที่ไปกรีดยาง
แล้วก็ไม่ได้รับการรักษา ก็เลยทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด
นอนเสียชีวิตหลังจากกรีดยาง อันนี้คนแรกของปีเลย
ส่วนคนที่สองค่ะอายุยี่สิบหกปีเสียชีวิตห้ามกราคมที่ผ่านมา
เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ รับยาไปครั้งเดียวแล้วไม่กลับไป
รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง วันที่เสียชีวิตไปยิงหนูนาตอนกลาง อืม
คืนกับเพื่อนเอามาปรุงอาหารกินตอนเช้าแล้วนอนหลับเสียชีวิต
อันนี้โรคประจำตัวของเขาคือโรคหัวใจแต่ไม่ได้รับยาอย่าง
ต่อเนื่อง เมื่อสักครู่นี้คุณแม่เขาก็ให้สัมภาษณ์กับเรา ครับ ใช่ค่ะ ส่วนรายที่สามอายุห้าสิบเก้าปีมีประวัติภาวะความดันเลือดสูง
กินยาไม่ต่อเนื่องดื่มสุราเป็นประจำเสียชีวิตวันที่ไปงานศพ
คนที่สองอะค่ะ ชาวบ้านเห็นล้มหงายแบบล้มทั้งยืนล้มหงายหลังไปเลยอะ
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลคุณหมอวินิจฉัยแล้วนะคะสาเหตุการเสีย
ชีวิตของรายที่สามก็คือเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ส่วนรายที่สี่อายุ
ปีพักผ่อนน้อยแล้วก็ดื่มสุราเป็นประจำตอนที่ไปช่วยงานศพผู้
เป็นพ่อซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สามอะค่ะอยู่ดีก็ชักล้ม
ลงหมดสติกู้ชีพปฐมพยาบาลจนฟื้นแล้วนำส่งโรงพยาบาลสม
เด็จพระยุพราชกุชินารายอืม ค่ะ แต่ก็เสียชีวิต ชาวบ้านก็เลย
ตกใจกันไงใช่ไหมว่าเสียชีวิตต่อต่อต่อกัน แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่
เขาเลยบอกว่าต้องลงพื้นที่จริงไปทำความเข้าใจให้ความ
รู้กับชาวบ้านเกี่ยวกับเนี่ยคนที่เสียชีวิตเกิดจากอะไร
ครับแต่ว่าในส่วนของชาวบ้านถ้าท่านทำลักษณะของการตาม
ความเชื่อของท่านแล้วสบายใจอันนี้ไม่มีปัญหาทำได้แต่ว่า
ก็ฟังเจ้าหน้าที่ด้วยจะได้ปฏิบัติตัวถูกนะในการดูแลสุขภาพ